มาดูเรื่องของการตรวจจับบาร์กันบ้างดีกว่านะฮะ

เจ้าหน้าที่สนที่กำลังเข้าตรวจสอบสถานบันเทิง
พบผู้ใช้บริการที่เป็นเยาวชน
อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน สี่ คนนะครับ
ตอนนี้มีการเตรียมเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

จัดระเบียบสังคมฝ่ายปกครองจังหวัดขอนแก่น
ตั้งอยู่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติเขตเทศบาลนครขอนแก่น
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์นำรงธรรม
ว่าร้านแห่งนี้มีการปล่อยให้ผู้มาใช้บริการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

จากการเข้าตรวจสอบนะครับก็พบนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชน

มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นชายจำนวน สี่ คน
นายอลงกฎวรปีประหลัดจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ร้าน หกเก้า บาร์แห่งนี้นะครับได้เปิดประกอบการคล้ายสถานบริการ
จากการเข้าตรวจค้นพบชายวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีจำนวน สอง คน
และอายุ สิบแปด ปีจำนวน สอง คนเข้ามาใช้บริการ
แล้วก็ทางร้านยังมีการจำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
โดยมีนางสาวสรรญาโพธินันอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้าน
จึงได้รวบรวมพยาหลักฐานส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็เตรียมเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพิจารณาออกคำสั่งทางปกครอง
ให้ปิดดำเนินกิจการเป็นเวลา ห้า ปีตามคำสั่งคอสชครับ